เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
กันยายนของทุกปีค่ะเป็นวัน Car Free Day หรือว่าวันปลอดรถโลกนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมด้วยการงดการใช้รถยนต์ค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดูแลทางด้านของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย
ล้วนแต่มีข้อดีกับคนในเมืองและก็ชุมชนนะคะ
ทีนี้เมื่อถามถึงผลกระทบจากรถยนต์ต่อสิ่งแวดล้อม
มีผลวิจัยค่ะบอกว่าการใช้รถยนต์จะมีการปล่อยก๊าซนะคะ
ซึ่งเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศโลก
ในปริมาณสูงที่สุดนะคะ
อีกทั้งยังมีส่วนผสมที่ถือว่าทำให้เกิดมลพิษทางกลิ่น และก็ทางเสียงด้วย
นอกจากนี้นะคะยังพบว่าการผลิตรถยนต์หนึ่งคันค่ะ
มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา สี่ ตัน
แล้วก็มีสารพิษที่เป็นมลพิษอื่นๆด้วยนะคะเกือบ สามร้อยสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง กิโลกรัมนะคะ
มีการปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศในการผลิตรถหนึ่งคันค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยเองนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก
แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าการที่จะทำให้บนถนนนั้นปลอดรถถือว่าเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่ามีเหตุผลมากมายที่ทำให้หลายคนเลือกใช้พาหนะส่วนตัว เลือกใช้รถยนต์ส่วนตัวด้วยความจำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นการที่จะมีเงื่อนไขเรื่องของขนส่งมวลชนต่างๆไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกพื้นที่
ท้ายที่สุดก็เลยต้องมีการเลือกใช้รถยนต์ส่วนตัวนั่นเองนะคะ
การที่จะมีส่วนในการรักโลกค่ะวัน Car Free Day นี้นะคะ นอกจากจะใช้รถสาธารณะแล้ว
คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกเดินทางด้วยจักรยานได้ หรือว่าเป็นการเดินเท้ากันได้ ได้ออกกำลังกาย
ถึงจุดหมายปลายทางอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก็ได้เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติรอบตัวอีกด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะวัน Car Free Day นะคะยังช่วยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยประหยัดเงินในการเติมน้ำมันยิ่งไปกว่านั้นนะคะ
ยังช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัด ลดปัญหาอุบัติเหตุ ช่วยประหยัดเวลา และก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
และที่สำคัญนะคะ ยกระดับคุณภาพอากาศไปพร้อมๆกับการยกระดับคุณภาพชีวิตอีกด้วยค่ะ